เราเลิกพักค่ะเราไปลุยดูตัวเลขของดาราดังกันเลยดีกว่าค่ะ

อาทิตย์หน้ามาไงไม่รู้แต่แกมาก่อนเลยค่ะ
มาก่อนการแล้วก็โชว์ก่อนใครค่ะนี่

เลยนะคะนี่บอกเลยนะคะสิ่งที่เราสะดุดตาทุกงวดของพี่มนต์สิท
ก็คือกระดาษสีนี่แหละค่ะ
บอกเลยนะคะว่าไม่ซื้อใบเดียวค่ะซื้อมาเป็นชุดค่ะ
แล้วที่แวบเข้าตานะคะก็ที่หมวกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขามีตัวเลขด้วยนะคะดูเอาไว้เลยค่ะ
เลขเก้านี่ส่วนตัวเลขนั้นนะคะก็ลายตาคือกันเด้อค่ะ
หลากหลายตัวเลขมากเลยพี่แจ๊คเลือกไม่ถูกนะแบบนี้
คุณผู้ชมถ้ายังไม่จุใจสิงโตนำโชคต่อเลยดีกว่าค่ะ
นี่ยืนล้วงกระเป๋าอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่แบบนี้เลยนะคะ

กี้พี่แจ๋แบบนี้ค่ะนะคะซึ่งก็ได้ตัวเลขนำทางเพียบเลยล่ะค่ะ
โดยเฉพาะพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
เป็นตัวเลขสองตัวเลขเก้าตัวเลขห้านี่ไงเออนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่สิงโตเขาจะซื้อตามหรือเปล่า
นี่ตาดีได้ตาร้ายเสียว่ากันไปค่ะ
มาดูกันต่อค่ะแม่ที่ฉันแม่สุนารีโพสต์ไว้เหมือนกันเลยจ้า

นี่นะคะแดดจ้ากลางท้องทุ่ง
คุณผู้ชมสวรรค์บ้านนาอะไรก็พูดไปเถอะ

คุณผู้ชมดูได้เลยนะคะว่าทะเบียนรถของแม่สุคือ

งวดนี้เหมือนเลขเจ็ดมาหลายตัวมากเลยอะ
แทบทุกโพสต์ของทุกคน ไม่แต่ฉันยังอยู่

ตั้งแต่จัดรายการกับพี่แจ๊คนะ
รู้สึกว่าต้องหาซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดเลยคุณ
บ้านเลขที่ เจ็ดเก้าทับเจ็ดหก ย้ำให้อีกทีนึง